เดี๋ยวถ่ายรูปเฉยๆ สองคนต้องพี่ด้วยนะอันเดอร์จ๋าอันเดอร์อันเดอร์ต้องพี่นะต้องสีแดง อะแน็กแน็กมาต้องพี่ต้องพี่ อะไรอะ แล้วค่อยๆหมุนมา เราฉันจะได้ยินยังไงฉันไม่ได้ยินสิ ดูดูไหมดูไหมเรื่องอะไร ตอนนี้ก่อนนะ อะสองคนมาต้องนี้ต่อหน่อย ดูไหมเรื่องอะไร
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอานะกลับมานะนะ นะคาเดอร์
แน็กแน็กอาเธอมองกล้องอา
ที ไม่บอกกูเลย
กองปลากองปลาฟังกองปลาเองกองปลาเอง
ขอด้วย ขอพี่ด้วยน้องนะ
ชอบพี่เขาหรือเปล่า นี่หลายคน

ครับแน็ก ขอดูนะ

ไม่ทันแล้ว ใครได้ส่งต่อด้วย
จะมีใครเป็นในหมู่บ้านไหม ได้เลย ได้ไหมลูก ขายยาได้ไหม เป็นการนั่ง
งไปหมด เนี่ย แน็กซ้ายมาซ้ายมาเออโอเค ซ้ายหน่อย แน็กมองกลางๆเด้อ เอาวันแมลงวันสองวัน ไปนะ ห้าสี่สามสองอะแน็ก
วันนี้นะฮะก็มางานรองเท้า ผมก็แบบว่าดีใจมากที่เขาแบบเชิญชวนมา
ที่สำคัญแบบเราก็เลยแบบเออรู้สึกว่าถ้าเรามาแล้วก็อยาก

มีคนมาสำหรับผมถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็แบบทุกคนถึงจะแบบร้องเพลงผมยังไม่ได้แต่
แบบอยู่ข้างในความถูกใจช่างทางวงที่แบบมันก็เป็นอารมณ์ดีมั๊ย
ผิดพลาดเยอะวันนี้แล้วก็แบบอาจจะแบบชวนคนไม่สนุกมากหรืออะไรเงี้ย
ต้องแบบขอโทษจริงๆด้วยเพราะแบบเออมันมันไม่ง่าย
คนมาเยอะมากผมก็แบบขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบเสียเวลามานะเพราะว่าหลายคน
อยากมาแล้วก็ รถติดมาไม่ทันก็มีเยอะมากเพราะว่าเป็นตอนเลิกงานพอดีอะไรเงี้ยหรือแบบเป็นการที่แบบผมผมแบบผมงงกับการที่ว่าอะไรนะเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็แบบโซนนู้นโซนนี้ฮะ ทุกคนมาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นู่นเลยทุกอย่างผมก็แบบโอ้ยแบบ ลงลงยังไง
ทีแล้วก็ น่ารักมาก ใช่จริงๆเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากลองร้อง อย่างอย่างวันนี้ ที่รับงานเพราะว่าได้ร้องเพลงด้วยป่ะ
ลงนะถือว่าเป็นเป็นงานที่แบบวันนี้เรามาจริงๆคือเขาแบบขอเชิญมาร้องเพลง
เราก็รู้สึกว่า เราดีใจมากเราได้มาร้องเพลงของเรา
ถึงแม้วันนี้ยังไม่มีคนร้องได้แต่ว่าเราจะทำแบบเพลงดีๆมาเรื่อยๆนะครับ

ครั้งหน้าคาดหวังว่าจะมีป้ายไฟไหมคะ
จริงๆวันนี้ผมก็นึกว่าจะเห็นบ้างนะแบบว่าอะไร
แบบหำใหญ่หำใหญ่ ล้อเล่นแต่ว่าทุกคนน่ารักมาก
แค่มาผมก็ดีใจมากแล้ว ทุกคนแบบให้เสียงต้อนรับผมก็รู้สึกแบบอืม

ใช่ ใช่ ใช่ เห็นว่า ตอนแรกไม่สบายด้วยใช่ไหมคะวันนี้

แล้วก็ทำงานเพลงแล้วก็แบบรับงานอื่นด้วย
วันนี้พอดีว่าแบบมาแล้วครอบครัวผมมาด้วย
ก็เลยแบบหลานก็ต้องมาด้วยอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยพามาโชว์ตัว
ไอเพลงสกูบี้ดูใช่เออก็ให้เขามาเต้นข
น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แต่ก็กลายเป็นว่าคนเป็น เอฟ ซี หลานเราเยอะอยู่เหมือนกัน

คุณแบบน้องแน็กน้องแน็กน้องแน็กขอถ่ายรูปหลานหน่อย

แล้วก็เออดีใจด้วยอะไรเงี้ย
จะดันจะดันน้องเข้าวงการเลยไหมคะ
จริงก็อยากอยากส่วนตัวหลานจริงหลานผมก็ชอบร้องเพลงนะ

ถ้าเรื่องการแสดงเนี่ยยังไม่ได้มั่นใจให้หลานทำได้
ที่แบบหลานสนุกที่เขาคุยกับผมทุกวันเนี่ย
เขาชอบที่แบบว่าเห็นคนยิ้ม

ใช่หลายหลาย หลาย คนบอกเหมือนถอดแบบมาก แบบเรามาอะไรอย่าง เงี้ย

รีบเอาหลานออกมาจากผมอะไรเงี้ย บอก ไปลูก

อาเธอร์ หนี หนีไปอะไรเงี้ยใช่อาเธอร์วิ่งเหรอ

เดียวกันแล้วเป็น แก๊งเดียวกันเทียบความเกรียนแล้วใครเกรียนกว่ากันน้าหรือหลาน

เกรียน เหมือนกันนะ ลาผมตลกนะ เรียนกว่า

อย่างวันนี้เราชวนเขาว่าไงบ้าง

อย่างนี้ต้องแบ่งค่าจ้างให้หลานด้วยปะเนี่ยค่าตัว

จริงจริงจริงจริง สองร้อยเลยถ้า ทำไมให้น้อยจัง
คลิปเราที่เป็นสกูบี้ดูแล้วมีคนไปเปิดให้หมาฟังแล้วหมา ก็หอนอืม
เรารู้สึกไงบ้างคะ จริงๆอะ
ผมตอนแรกก็รู้สึกแปลกนะว่าเอ้ยเฮ้ยแปลว่าเราแบบเราสำเร็จขั้นลึกเกินไปมั้งนะ
มีถึงแบบหมาฟังเพลงเราอะ ว่าแบบในเออ
อย่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันในคลิปที่คนเอามาแชร์น่ะ เออ
คือส่วนน้อยนะ ในส่วนแบบในข้อความ ไอ จี Facebook ผมเนี่ยคนส่งมาอีกเยอะมากเป็นร้อยเออ
คือหมาแบบหมาฟังเพลงผมได้จริงๆอะ
ใช่ผมรู้สึกว่าเออมันข้ามขั้นดีนะอะไรเงี้ยคนอื่นเขามีแต่เพลงอะไรนะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษใช่ไหม ผมภาษาคนภาษาหมาอ่าอ่า
เออ เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับแบบน้องๆได้จริงไหมคะ?ใช่ ใช่
เอาจริงอะผมว่าบางคลิปเนี่ยหมามันร้องเหมือนมันจะตายเลยนะ
มันมันร้องแบบโอ๊ยโอ๊ยปวดปวดหูอะไรเงี้ย
ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆมันไปแบบทำให้ปวดหูหรือว่าแบบหรือว่ามันชอบก็แบบ
มันมีอยู่แล้วนะ มีตั้งแต่แบบเราเรายังไม่มีเพลงเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบเหมือนว่าเหมือนนักแสดงเวลาเขาไปโชว์ตัวเขาก็จะมีการร้องเพลงอยู่แล้ว
แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยเพราะว่า
หนึ่งเราไปร้องเพลงคนอื่นเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นเพลงคนอื่น
แล้วก็แบบเริ่มพอมีคนฟังนิดหน่อยแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วหลัง
ค่ายอะไรมาจีบ หลังจากงานนี้ก็จะมีงานที่ต้อง ไปร้องเพลงอีกใช่ไหมคะ มีอีกก็มีมีบ้างแต่อาจไม่ได้เยอะมาก ครับ ทุก งานจะต้อง request ไหมคะต้องมีเพลงส่งเข้าไปดู ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ผมดูจากงานวันนี้แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่มีไม่มีคนร้องตาม เราเริ่มมีค่ายอะไรมาจงมาจีบแล้วไหมเนี่ยเพราะว่าเราก็ทำงานไอ้ทำเพลงก็ไม่ก็ ไม่ได้กระดอกกะลา นะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวยังอยากทำเพลงอยู่จริงๆค่าย
เพลงเนี่ยมีแบบเยอะมากตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าแบบเรา

ถ้าตอนนี้เรามีโอกาสแล้วเนี่ยมันเป็นทำเองอะมันดีที่สุด ให้ทำอืม
ตามแนวเราเราไม่ต้องแบบแต่งตัวที่มันไม่ใช่เรา
คนดูแล้วแบบยิ้มแย้มสนุกได้แค่เนี้ยเราก็รู้สึกดีใจ
พี่ก้องก็ทักมาแบบเขาพูดกับผมว่า
ผมว่าเฮ้ยเราจะได้ร้องเพลงกับแก๊งพี่แล้วนะใช่ไหม เออ

ผมไปเจอเขาผมว่ามันน่าจะเป็นการรวมคนแปลกเลย

เราก็ดีใจว่าเฮ้ยเราจะได้ไปไปร้องนู่นนี่

เออผมก็หอนก็หอนเลย

พี่ก้องเขาเป็นคนตลกอะไรเงี้ยครับใช่ใช่โอ้ยยังไม่รับยังไม่รับ แล้วเขารับเข้าวงเข้าวงหรือยังคะ
ทะลุล้านนะ สอง วันสอง ล้านสองวันรู้ ล้าน ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดมั้งตอนนี้คือ คือผมผมอธิบายยากไอไอแบบผมผมไม่ได้ไม่ได้แบบตื่นเต้นหรือดีดีใจ

ยาวเลย มันไม่เหมือนเพลงที่แบบค่อยๆค่อยๆ

แล้วอีกวันปุ๊บหายหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย อะไรเงี้ย ยังไม่ แสดงว่าก็ยังไม่ได้พอใจกับ

แต่ว่าเราก็เอาจริงน่ะใครเป็นนักร้องเนี่ย
ถ้าใครพูดว่าไม่จริงหรอกไม่อยากมีเพลงเยอะ

ตัวผมเนี่ยผมคิดว่าใครทำเพลงก็อยาก

ต่อไปเนี้ยก็จะเป็นเพลงที่แบบว่า mass ขึ้นเรื่อยๆแล้ว

ตลกตลก อะไรเงี้ย เพลงต่อไปอะที่บอกว่าจะปล่อยออกมา
ใช่ใช่ชื่อเพลงโคนใหญ่
มันเป็นไม่ใช่คำหยาบนะบอกก่อนว่ามันไม่ใช่คำหยาบ

เป็นเพลงที่น่ารักอะผมรับรองว่าน่ารัก
แล้วกันถ้าปล่อยไปก็ฝากทุกคนแบบติดตามกัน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

ที่แบบเก่งมากร้องเพลงแบบดีมากๆ

คนชอบเด็กที่มีไฟ ชอบเด็กที่แบบมีกำแบบอยากทำงาน

ทางของแนทเป็นยังไงการแสดงหรือว่าร้องเพลง จะเอาเวไหนดี จริงๆผม ผมอยากไปในในทางดนตรีให้ได้นะ
ผมเชื่อว่าผมทำมานานแล้วแหละจริงๆอะ

อะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมาก

เพราะว่าเพลงเรามันเหมือนมันเกาะกระแสเราแล้วมันก็เงียบไปอะไรเงี้ย
แต่ว่าเพลงต่อไปผมสัญญาแบบจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ

รักใช่ใช่ใช่ เขาอยากกอดเรามาก เออ

จริงก็มีคุยกันบ้างครับก็แบบมีโทรคุยกันบ้าง
ทักหากันบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่ พูดถึงคลิปตกบันไดหน่อยสิที่น้อง ภาคอะ ยังไง อืม อืม คือผม
ใช่ใช่แต่ผมว่าก็สนุกดีนะตลกดีอะไรเงี้ย
ผมพูดตรงนะผมดีใจไหมที่แบบตอนนี้วันนี้มีวันนี้ผมก็ดีใจมากแต่ผม
ผมได้ทำคลิปตลกให้คนหลายคนได้ดูมาก
ข้อความผมเนี่ยเป็นหมื่นนะไม่ได้เป็นพันนะ
เจอเรื่องไม่ดีในชีวิตมาทุกคนพอมาดูคลิปผม
ว่าแบบเฮ้ยมันไร้สาระดีอะไรเงี้ย

ใช่ใช่ ใช่ไม่อ่านไม่เยอะขึ้นหรอก ต่อไปนี้ก็จะทำออกมาเยอะขึ้น

ก็เลยแบบอยากเอามาให้คนได้ดูได้ตลกกันอะไรเงี้ยครับ